คุณผู้ชมคะมีเรื่องที่ช่างตัดผมปวดหัวกุมขมับเลยที่เชียงใหม่ค่ะ
มีลูกค้าเข้าร้านปฏิเสธลูกค้าก็ไม่ได้เนอะผู้ชายคนนึงเขาอยากจะมาตัดผม
แต่ลูกค้าคนนี้มาแบบเมามาเลยนะคะช่างตัดผมเป็นผู้หญิงนะคะ
ตัดให้เสร็จสับไม่จ่ายสตังค์แล้วหนึ่งพูดจาลวนลามเขาอีกจับก้นเขาอีก
แล้วก็ในร้านมีกีต้าทำทีไปเล่นกีต้าจนกีต้าเขาพังอะแล้วก็ออกจากร้านไปอะค่ะ
รถออกไปฝั่งนู้นเลยหายเมาแล้วค่อยกลับมารู้ไหม เอาตังค์สองร้อยมา

ฉันจะจ่ายแค่ค่ากับจับตูดแค่นั้น เออ จะจ่ายแค่ค่าจับตูดก็จ่าย จ่ายสองร้อยนะค่าจับตูด
นะ ฉันจะจ่ายค่าจับตูดเธอที่ เออ โอเค จ่ายค่าจับตูด
จะให้หนึ่งพัน เออหนึ่งพันห้าร้อยบาทเออให้มา ฉันจะแต่งงานกับเธอด้วย

ไปหายเมาก่อน หายเมาก่อนเดี๋ยวค่อยมา

อเออเนี่ยแม่ อันเนี้ยเป็นผู้หญิงที่สวยมาก
ไปไปพี่เขาลูก
รู้แล้วว่าสวย รู้แล้วว่าสวย
คือจะขำพี่ผู้ชายคน นี้หรือ จะ ยังไง ดีเนี่ย ต่อมา ดู น้ำตาลอีก ข้างหนึ่งนะ
แต่คุณผู้ชมคิดดูเมาจนพูดจาไม่รู้เรื่องแบบนี้

เดี๋ยวจะมาแต่งงานกับเธอด้วยสวยมากเลย
คือแบบต้องใช้คำว่าพูดไปเรื่อย
เมาจนพูดไปเรื่อยแต่ประเด็นคือยังไม่จ่ายเงินเขาไง
ยังไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัดผม

ถัดมามาที่ร้านตัดผมร้านเดิมครับ
เอาเศษเงินเหรียญมาค่ะ
บอกว่าจะเอามาจ่ายค่าตัดผม
แล้วก็มาต่อว่าทางร้านด้วยว่าโอ้โห
ไปโพสต์คลิปเขาอะไรแบบเนี้ยเขาดูเป็นคนเลวเลยอะ

พี่ไม่จ่ายใช่ไหมจะได้เข้าไปนะ มีคนบุกรุก บุกรุกบ้าน นะ เออเออ เป็น
ฉันเนี่ยมาตัดผมอะ
คุณเปิดร้านตัดผมอะ

ฉันจะฟ้องกลับ ตูดบานแน่มึง ฉันมาซื้อฉันก็จ่ายตังค์ ก็แค่
ก็แค่เอาเงินมาให้แค่นั้นแหละ แล้วคุณทำฉันเป็นคนเลว คนเนี้ย พี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์หนูเลยเนี่ย
มันครบจำนวนที่ตกลงกันไว้ไหม ตกลงเท่าไหร่สองร้อย
มันไม่ครบสองร้อยไง มันมาถึงร้อย ร้อยหนึ่งยังไม่ถึงเลย เลยร้อยเนี่ย คุณทำฉันคนเลว
เขาทำอะไรเขายังไม่ได้ทำอะไรพี่เลยเออ
นี่คือวันถัดมานะคะหลังจากวันที่เมาแล้วมาตัดผมนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าวันถัดมาที่พยายามจะเอาเงินมาจ่ายเขาแต่มันไม่ครบเนี่ย
เมาหรือไม่นะคะ คือนี่เขาไม่ใช่ชาวต่างชาตินะฮะ คือสำเนียงเนี่ยคือเมานะฮะ ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าพอวันถัดมาตามคลิปที่สองคลิปนี้ยังเมาอยู่หรือเปล่า
แต่มันข้ามวันแล้วนะ มันข้ามวันแล้วนะ นี่ความจริงเขาเรียกสองร้อยเองนะ
ไปจับก้นเขาเนี่ยอนาจารย์เขาไม่แจ้งตำรวจเอาก็บุญแล้วนะ
เราสอบถามเรื่องนี้ให้ค่ะเราคุยกับผู้เสียหายที่เขาอัดคลิปนี้นะคะ ครับ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันเสาร์ที่สองตุลาคม
ผู้ชายคนนี้มาตัดผมคือเมามาเลยพอตัดผมกำลังจะเสร็จนะคะ
ผู้ชายคนนี้พูดจาลวนลามแล้วก็จับก้นช่างตัดผมที่เป็นผู้หญิง
แล้วในร้านเนี่ยมีกีต้าวางอยู่ค่ะไปเล่นกีต้าอีกสายกีต้าขาดนะคะ
คือทางร้านเขาเลยบอกว่าเขาจะเรียกเก็บเงินนะสองร้อยค่าสายกีต้าด้วยนะ
ก็มีค่าตัดผมห้าสิบ จับก้นห้าสิบ สายกีต้าอีกร้อยหนึ่ง
รวมแล้วสองร้อย ผู้ชายคนนี้ไม่มีเงิน ครับ
ทางร้านก็เลยยึดโทรศัพท์มือถือเอาไว้แล้วบอกว่าอ้าวกลับบ้านไปก่อน
แล้วค่อยมาจ่ายแต่ต้องเอามือถือทิ้งไว้ที่ร้านนะยึดเอาไว้ก่อน
วันถัดมาเขากลับมาจริงแต่รอบนี้มาตั้งแต่เช้าแปดโมงเลย
แต่ประเด็นคือเช้าแปดโมงนะคะคุณผู้ชม เมาหนักกว่าวันที่มาตัดผมอีกอะค่ะ
เมากว่าเดิมค่ะ ทีเนี้ยหลังเกิดเรื่องแฟนนุ่มของช่างตัดผมอะนะคะ ครับ
ถึงขั้นไปรับพ่อแม่ของผู้ชายคนที่ก่อเหตุมาที่บ้านนะ
ไปรับพ่อแม่มาคุยแม่ของผู้ชายเมาคนนี้บอกเอางั้นเดี๋ยวแม่จ่ายเงินให้เอง
จ่ายค่าตัดผมนะห้าสิบบาท แล้วก็ในตัวเนี่ยแม่มีติดตัวมาอีกแค่เก้าสิบเอง
รวมแล้ว๑๔๐บาทแม่ช่วยจ่ายแม่จ่าย๑๔๐บาทได้ไหม
ช่างตัดผมคนนี้ก็เลยบอกว่าเอา ร้อยสี่สิบก็ร้อยสี่
ไม่แจ้งความก็ได้ไม่เป็นไรไม่อยากเอาเรื่อง
ที่ไม่อยากเอาเรื่องไม่ใช่อะไรนะ สงสารพ่อแม่ของผู้ชายเมาคนนี้นะ
ก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องอะ มันไม่จ่าย
โอเคน่าจะสา รู้แหละว่าเมาแต่ด้วยความที่เราเป็นช่างอะเราบริการอะ
ก็เลยแบบเออตัดได้ตัดตัดปกติพอตัดใกล้จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
ก็พูดจาลวนลามอะไรฉันนะคะแล้วก็แบบว่ามันก็จับตูดกูเลยค่ะ
แล้วนางก็มาเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์ที่ร้าน สายกีตาร์ขาดอีก
ก็เลยโมโหละบอกว่างั้นเก็บสองร้อยบาทนะคือหมั่นไส้ละ
เดี๋ยวจะเอาเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะที่ทั้งจับตูดทั้งค่าตัดผมห้าสิบบาท
แล้วก็อีกร้อยหนึ่งค่าสายกีตาร์ทุกคนว่ามันเพียงพอไหมสองร้อยบาททั้งจับตูดเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนบอกเอ้ยทำไมถึงไม่แจ้งความจ้ะแจ้งความนะคะแต่ตำรวจบอกว่า
ถ้าแจ้งความจะต้องจับเขาเข้าคุกนะดำเนินคดีเขา
ด้วยความที่เหมือนแบบว่าพ่อกับแม่รู้จักพ่อกับแม่เขาไง
สงสารเขาสงสารเขาสงสารพ่อแม่คือพ่อแม่ก็เอือมละอากับเขา
เอาพูดตรงตรงเถอะเขาก็แบบเออชอบเมาจะทำร้ายแม่
แล้วก็เหมือนเคยติดคุกมาด้วยติดคุกมาพ่อแม่ก็คือไม่ส่งไม่อะไรเลย
อันนี้คือพ่อแม่เขาพูดเองนะคะไม่ได้พูดเองนะคะพ่อแม่เขาพูดเอง
คือว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปก็คือแจ้งตำรวจได้เลยจ้ะ
พ่อแม่ก็คือไม่สนใจแล้วไม่เอาแล้วแจ้งตำรวจได้เลยเข้าคุกก็เข้าคุกไป
ช่างตัดผมคนนี้ก็เลยบอกว่าครั้งนี้สงสารพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้นะ
ไม่เอาเรื่องแต่ถ้ามีอีกโอ้โหไม่ยอมนะ
พ่อแม่ก็ไม่เอาแล้วอะ บอกให้แจ้งความไปเลยอะ
คือก็เข้าใจในความใจดีของเจ้าของร้านของผู้หญิงท่านนี้นะฮะ
เพราะว่านี่ถือว่าถูกกระทำแบบโอ้โหไปอนาจารย์เขาไปจับก้นเขานะฮะ
แต่ถ้าจะเอาแบบผมว่าคืออย่างนี้ต้องคือที่ตำรวจบอกอะ
คือถ้าแจ้งความก็จับเข้าคุกนะก็ต้องจับแล้วล่ะ

จะไปก่อเหตุอะไรกับคนอื่นอีกไงคะ
คือแปดโมงเช้ายังเมาเลยค่ะงงมาก
ดูท่าทางแล้วทางพ่อแม่ก็โอ้โหเอือมละอาไม่รู้จะจัดการกับลูกชายยังไง